มาดูเรื่องนี้มันเป็นเรื่องแปลก

คือครอบครัวครอบครัวหนึ่งเขาไปซื้อที่
เป็นที่สวนปามที่อำเภอท่าแซะที่จังหวัดชุมพร
ในสวนปามนั้นก็มีบ้านร้างอยู่
แล้วพอครอบครัวนี้เขาเป็นครอบครัวมุสลิมนะคะ

ไม้เหล่านี้ฮะ ใช่ปรากฏว่าครอบครัวนั้น
เขาเห็นเป็นผู้หญิงชุดแดงมายืนอยู่
แล้วชาวบ้านเนี่ยเป็นพี่น้องคนพุทธเนี่ยเขาก็เห็นเหมือนกัน

เลยมีการเอาไม้เหล่านี้ให้กับพระ
ก็คือให้ทำพิธี ใช่ค่ะ เอามาที่วัดนะ
เล่าให้ฟังก่อนว่าเสาไม้แดงทั้งสี่ต้นที่คุณผู้ชมเห็น
หน้ากว่างประมาณสักห้าถึงหกนิ้วยาวสักสามเมตร
แล้วก็ยังมีไม้แปรรูปอีกหนึ่งแผ่นยาวสองเมตร
อายุเนี่ยไม่ต่ำกว่าร้อยปีนะคะ
ที่ตำบลหงเจริญอำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพร
โดยพระอธิการนิพนธ์คุณสัมปโนเจ้าอาวาสวัด
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าเสาไม้กองนี้
มีครอบครัวชาวมุสลิมเกือบสิบคนจากตำบลคุริง
เอาใส่รถกระบะมาให้กับทางวัด
แล้วก็เล่าให้ฟังว่าครอบครัวนี้เขาไปซื้อที่สวนปามแห่งหนึ่ง
ในเขตนิคมท่าแซะแล้วก็มีบ้านไม้เก่าติดอยู่ที่ที่ดินด้วย
ทีนี้ก็เลยรื้อบ้านไม้ทิ้งแล้วก็เอาเสาไม้มาเก็บไว้ที่บ้าน

แต่ปรากฏว่าครอบครัวนี้เขาเห็นช่วงกลางคืน
จะเห็นผู้หญิงสวมชุดแดงเดินวนแถวกองไม้

พี่น้องในชุมชนที่เขาผ่านไปผ่านมาช่วงกลางคืนเนี่ย
ก็บอกว่าเห็นเหมือนกันผู้หญิงชุดแดงยืนอยู่ที่กองไม้
ทีนี้ครอบครัวนี้เขาเป็นพี่น้องมุสลิม
เขาก็เออทำยังไงดีล่ะไปปรึกษาผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่หมู่ห้าละกัน
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบอกว่าก็เอาอย่างนี้สิ
คืออันนี้มันก็เป็นความเชื่อของคนพุทธ
อย่างนั้นเอาไม้ตรงนี้ไปให้กับทางวัดไว้ไหมล่ะ
ทีนี้พอแนะนำแบบนั้นเขาก็เลยเอามามอบให้กับทางวัด
เจ้าอาวาสก็บอกนะบอกว่าเสาไม้นี้
อาจจะมีนางไม้มีผีบ้านผีเรือน
ตามความเชื่อนะคะอยู่ที่เสาไม้นี้
พอรื้อบ้านทิ้งก็เลยกลายเป็นไม่มีที่อยู่อาศัย
ทางวัดก็เลยรับเสาไม้เอาไว้ค่ะ
นี่ฮะและชาวบ้านก็มาครับ
คุณป้าส่องใหญ่เลยนะคุณป้านะ
คือคุณสืบสกุลก่อนที่เนี่ยพอเอาเสาไม้มากองแบบนี้เนี่ยนะ
เขาจะมีการทำพิธีก่อนเป็นพิธีเรียกขวัญรดน้ำมนต์เสาไม้
แต่ที่ชาวบ้านมาแล้วก็มาส่องมาไหว้ดูเนี่ยค่ะ
อย่างผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่เขาแนะนำ
เอาเสาไม้มาถวายที่วัดมาขอขมาด้วยนะ
มีน้ำแดงด้วยเห็นไหม ใช่ค่ะเอาแป้งไปลูบ มีแป้งแล้ว
แล้วก็บอกว่าเห็นเป็นเลขลอยเด่นจากผิวไม้ขึ้นมาเลย
แล้วเขาก็บอกว่าถ่ายรูปส่งเสี่ยงโชคกันต่อ
นี่ดิฉันก็พยายามเอียงคอดูนะ

ก็เห็นนะคือลายไม้แหละแต่มันก็ตีเป็นตัวเลขนะ

แต่สองเลขแรกเป็นเลขคู่ที่เหลืออีกตัวหนึ่งเป็นเลขขี้

เขาบอกมาแค่นี้เดี๋ยวดิฉันพิมพ์บอกในเฟซบุ๊กดิฉัน
คือชาวบ้านบอกมาแต่เราอ่านไม่ได้

ถ้าเป็นเรื่องของความเชื่ออยากไปดูเอง

นี่ตามไปที่ไหนที่วัด
ที่ชุมพร ค่ะ ที่ชุมพร